คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้คนกรุงเทพจะมีโอกาสได้ทดลองใช้รถเมล์ไฟฟ้านะครับใน สิบ เส้นทางครับ
มาเริ่มดูกันเลยนะครับโดยนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นำทีมผู้บริหารกระทรวงคมนาคมร่วมทดสอบประสิทธิภาพของรถโดยสารปรับอากาศระบบดีเซลและก็ไฟฟ้านะครับ
ที่บริษัทฮีโนมอเตอร์เซลประเทศไทยนำเข้ามาเริ่มทดสอบวิ่งตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน คือพรุ่งนี้ไปถึง สิบห้า พฤศจิกายน
รถเมย์ใหม่จะทดลองวิ่ง สิบ เส้นทางครับ ได้แก่เช่นเส้นทางคลองเตย รังสิต แสมดำ และสมุทรปราการ
เพื่อเป็นการทดสอบประสิทธิภาพและสมรรถนาของรถนะครับโดยจะเก็บค่าโดยสารตามปกติ
รถคันนี้ราคาคันละ แปด ล้านบาทครับเป็นระบบการให้บริการแบบชันต่ำรองรับผู้ใช้บริการที่เป็นผู้พิการ
มีขนาด สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็มี ยี่สิบหก ที่นั่งรองรับผู้โดยสารได้ เจ็ดสิบห้า คน ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิมเนี่ย
ละสามสิบเจ็ด โดยขสมกก็จะนำข้อมูลทดสอบครั้งนี้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับการเดินทางของคนกรุงต่อไป
แต่หากว่านำไปใช้จริงแล้วต้องใช้วัสดุอย่างไรและต้องประกอบในประเทศหรือไม่ก็น่าจะดีขึ้น
เพื่อทำให้ลดค่าใช้จ่ายลงเหลือไม่เกินคันละหกล้านบาทจากเดิมแปดล้านบาทนะครับ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยังลงพื้นที่ดูความคืบหน้าการแก้ปัญหาการจราจร
โครงการสาธรณ์โมเดลที่อยู่ระหว่างการทดลองเชิงสังคมครั้งที่สามเพื่อแก้ปัญหารถติดในช่วงเร่งด่วน
โดยเฉพาะแยกสุรศักดิ์โดยตลอดสามวันที่ผ่านมาดำเนินการสามมาตรการก็คือ
เปิดช่องจราจรพิเศษบริเวณแยกสาธรณ์ฝั่งด้านใต้จนถึงหน้าโรงพยาบาลเซ็นหลุยตอน หกถึงเจ็ด โมงเช้า
รวมทั้งยังปรับสัญญาณไฟจราจรที่บริเวณแยกสุรศักดิ
พบว่าการจราจรคล่องตัวมากขึ้นรถติดก็สั้นลงจากเดิมนะครับ
มั่นใจว่าสาธรณ์โมเดลนั้นจะเป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาการจราจรได้ครับ
หากโครงการสาธรโมเดลประสบความสำเร็จก็จะนำไปใช้เป็นต้นแบบสำหรับการแก้ปัญหาในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดคล้ายๆกัน
ซึ่งก็รถติดไม่แพ้กันนั่นเองนะครับ